แต่ว่าทางความเชื่อทางสิ่งที่มันมองไม่เห็นพิสูจน์ไม่ได้
มันก็เป็นเส้นขนานควบคู่กันไปบางคนก็เชื่อ
บางอย่างที่เราได้ยินได้ฟังมามันก็ตรงมันก็แม่นมันก็จริง
หลังจากที่ตำรวจออกไหมจับคนบนเรือเพิ่ม
คุณเจบอกว่าคุณแตงโมมาหา มีกลิ่นดอกไม้พร้อมกับใบหน้าที่แสดงออกถึงความดีใจที่มีการออกหมายจับบุคคลในเรือเพิ่มเติม

ครั้งนี้ เธอมาพร้อมชุดสีขาวครับ เธอมาพร้อมชุดสีขาวใส่ นะครับ
แล้วก็เหมือนมีผ้าพาดไหล่เป็นสีชมพูนะครับ
ผ้าพาดไหล่เป็นสีชมพูนะครับ
เอ่อเสร็จแล้วนะครับ
รอบตัวเธอนะครับ นอกจากมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ
เธอยังมี

ถ้าเราเรียกเราเรียกว่าออร่า
แต่สิ่งที่เห็นคือเธอหัวเราะ

เธอหันหน้ามาแล้วเธอก็แลบลิ้นนะครับ

ประมาณนี้นะครับแลบลิ้นสนุกสนุกนะครับ

ให้ผมคลายกังวลให้กับให้ผมคลายกังวล
สิ่งที่คุณเจได้บอกคุณผู้ชมก็ตัดสิน
แล้วก็ใช้วิจารณญาณแล้วกันนะครับในการรับชมด้วย
นี่คือคุณเจจักรินรังสิมันคุณากรครับ
นักพยากรแล้วก็ก็คงจำได้ใช่ไหมวันที่ไปเจอร่างเนาะ
เป็นเจ้าของดอกบัวปริศนาที่ไปแขวนไว้ที่ท่ามเรือนั่นนะฮะ
ล่าสุดมีการไลฟ์พูดถึงคุณแตงโม
บอกว่าคุณแตงโมมาหาครั้งล่าสุดลักษณะเหมือนเป็นนางฟ้ามากเลย
อารมณ์ดีมากเลยนะครับมีกลิ่นหอมของดอกไม้
มีความเป็นออร่าคล้ายกับสื่อสารต้องการจะบอกว่า
คุณแตงโมดีใจที่คนบนเรือเริ่มมีการออกมาสารภาพ
และพูดความจริงและคดีเองก็เริ่มมีความคืบหน้า
คุณเจนะฮะก็ยังพยากรล่วง

จะมีคนบนเรือสารภาพเพิ่มเติมเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
ที่ไม่เคยมีใครบนเรือกล้าพูดมาก่อน
ใครจะเป็นคนเปิดเผยความจริงเรื่องนี้ฟังคุณเจอีกทีครับ การก่อนที่จะ ผมเคยทำนายไว้แล้วว่าห้าคนจะเริ่ม แทงกันเองขายกันเองฆ่ากันเองในคดีผมทำนายไว้แล้วและทุกอย่างก็จริงครับเริ่มออกมาเริ่มออกมาให้เห็นนะครับเริ่มออกมาให้เห็นนะครับ สาวประเภทสอง นะครับ
สาวประเภทสองโดนบังคับให้พูดนะครับ โดนบังคับให้พูดว่าไม่ได้ลุกมาช่วยทัน
เดี๋ยวสาวประเภทสองก็จะพูดถึงเหตุการณ์ก่อนที่จะเดินมาหลังเรือ
เร็วนี้ เร็วเร็วนี้แน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมก็ฟังไว้ดูไว้แล้วกัน
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณเจเขาได้มีการพูดพยากรเอาไว้

ก็ลองดูแล้วกันนะฮะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นในสัปดาห์ข้างหน้านี้แหละ
ตั้งแต่วันจันนี้มันจะเริ่มคลายปมไปทีละปมแล้ว